นี่เลยค่ะกับช่วงนี้เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
มาร่วมกันตอบคำถามคุณดอมเดี๋ยวต้องหากิฟต์การ์ดนะ
อุ๊บอิ๊บไปเด็ดขาดเพราะว่านี่เดี๋ยวเราต้องแจกคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยละกันวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูงานประเพณีผีสุ่ม
โอ้ มากันหมดทุกสุ่มเลยค่ะสุ่มดักปลาสุ่ม ไก่ ซุ่ม ไก่
แต่มองเผินนะดูไม่รู้เลยว่าเป็นสุ่มเพราะว่าเขามาแต่งจนสวยเลยค่ะ
ไหนอะดอมสุ่ม ไม่เห็นมีเลย เออ ไหนสุ่มก่อน
เพราะว่าอะไรอะเขาแต่งจนมันสวยแล้วอะ
เออเนอะดูถ้าไม่รู้ว่าสุ่มอะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้เห็นไหมล่ะเอามาทำเป็นกระโปรงเอาสุ่มไก่แล้วนี่อะไรคะ
สุ่ม นี่นี่นี่นี่นี่นี่เห็นไหม เอาผ้ามา แต่งเอาเชือกฟางมาแต่งครับ อ๋อ
เอาผ้าขาวม้ามาแต่งจนดูไม่ออกว่าเป็นสุ่มคุณผู้ชม
นี่คืองานนี้ค่ะเป็นผีมาขอส่วนบุญในขบวนแห่ผีสุ่ม
แล้วงานนี้เขาจัดขึ้นเป็นประเพณีบุญเดือนสิบ
มีที่เดียวในโลกเลยนะคุณผู้ชมเขาจัดต่อเนื่องมานี่ปีที่สามแล้ว
จัดขึ้นที่ไหนที่วัดสมศรีบ้านเซี่ยวน้อยตำบลบ้านเล่าอำเภอเมือง
จังหวัดชัยภูมิ ชัยภูมิที่เดียวเลยคุณผู้ชมจำไว้ให้ดี อืม
สร้างสรรค์จาก สิบห้า หมู่บ้านเอาอุปกรณ์พวกแบบเอ่อเอาอุปกรณ์ทางการเกษตรต่างๆอะมาเพาะ
มาตีทำให้เกิดจังหวะแล้วก็มีการเต้นรำโยกย้ายสายเอวไปรอบหมู่บ้านแบบนี้
แล้วเขาจะมีการละเล่นการแสดงของผีสุ่มค่ะแหมคือผีสุ่มเนี่ยมารับบริจาค
พวกข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มจะเอาไปถวายวัด อันนี้ก็เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
แล้วก็ผีที่ไม่มีญาติเขามีตำนานด้วยนะเขา บอกว่า คือผีบางตนเนี่ยนะที่ไม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยครับ เออ
จะหาวิธีการว่าเอ๊ะจะทำยังไงถึงจะได้ส่วนบุญส่วนกุศลนั้นก็จะเอาสุ่มดักปลาเอาสุ่มไก่เนี่ยมาคุมหัว
เนื่องจากว่าอายอาย ผีด้วยกัน เพราะว่าผีที่มีลูกหลานทำบุญมาให้อันนั้นได้รับ อ๋ อ
แต่ผีบางส่วนไม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลก็เลยอายก็เลยเอาเอาสุ่มมามาคุมหัว
อย่างเช่นพวกแบบผีเปรตพวกสัตว์นรกต่างๆเนี่ยนะคะ ทีเนี้ยเขาก็เลยจะรีบรับส่วนบุญอ๋อ
ก่อนจะถูกยมทูตไล่กลับไปที่ยมโลก จำได้ใช่ไหมผีสุ่มเนี้ยต้องไปเลยที่นี่ที่เดียวเลย ครับ
ที่จังหวัดชัยภูมิ ครับถ้าเกิดว่าสุ่มไม่มีก็เอาปี๊บคลุมได้แก้อายได้เหมือนกัน
ไปบุรีรัมย์บ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะความงดงามของขบวนแห่อันนี้น่าสนใจจริงๆค่ะ
ขบวนแห่เทพพาหนะสิบทิศ อ่าคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมเทพพาหนะคืออะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามีอะไร อืม ค่ะ
เป็นงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์ครับ
ยิ่งใหญ่ละปีนี้ฮะขบวนนางรำปีนี้ยาวยาวหน่อยนะตั้งแต่ตีนปราสาทเนี่ยไปถึงยอดเขาพนมรุ้งครับ โอ้โฮ
น้นย้ำ เออ สี มีนาคมีม้าด้วยแล้วก็ขบวนกระบือด้วย ทั้งหมดนี้เป็นพาหนะของขบวนเทพผู้สร้างปราสาทพนมรุ้งครับ อื
พร้อมด้วยนางจริยาซึ่งเป็นนางสนองพระโอษฐ์
รำถวายสการะแด่เทพผู้พิทักษ์ทิศทั้งสิบแห่งในจักรวาล
ครับ นักท่องเที่ยวที่ไปได้เห็นเนี่ยโอ้โหประทับใจไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
งานนี้จัดขึ้นเป็นการสืบสานประเพณีและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอารยธรรมครับ
ปีนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งถึง สี่แสนคนอะ
คึกคักกว่าปีก่อนแน่นอน มากกว่าเดิม ค่ะ
คือสถานการณ์โควิดก็คลี่คลายด้วยแหละคนก็เลยมาเที่ยวมากขึ้นด้วยนะคะคุณผู้ชมใช่
ทีนี้พอไปดูพวกงานประเพณงประเพณีต่างๆเหล่านี้แล้วหิวหรือยัง?

ท้องร้องแล้วกลางวันแบบนี้จัดพิซซ่าไปหน่อยละกันค่ะ คุณ ผู้ชมโอ้ ยยัง
พิซซ่ามันธรรมดาไปไม่ได้มาออกเที่ยงกินฟินเที่ยว
นี่ดูเตาอบซะก่อนค่ะคุณผู้ ชมค่ะนี่เตาอบเหรอ
แบบนี้เลยแล้ววันนี้ที่จะชวนไปกินนี่
กินพิซซ่ามองทุ่งนาพิซซ่าหน้าก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
กลางนาเหรอ เออแล้วหน้าพิซซ่าคือหน้ามะพร้าวอ่อนค่ะ เฮ้ย
เดี๋ยว นี่ของคาวหรือของหวาน
ร้านนี้ค่ะร้านบ้านนาพิซซ่าซึ่งเป็นเจ้าของรีสอร์ทเอ่อเจ้าของรีสอร์ทเกาะหมากนะคะ
มันเข้ากันเหรอเข้ากันหรือเปล่าไม่รู้แต่ทำมาแล้วแล้วก็ขายดีด้วยค่ะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะแล้วร้านนี้เขาจะเอาแป้งสดนะ
เห็นไหมโอ้โหแป้งมันนุ่มนะ หมักจนมันหอมฟูแล้วก็อบด้วยเตาถ่านเออ
เตาถ่านแบบร้อนเลยค่ะจะได้พิซซ่าที่มีความ ขูดมะพร้าว
นี่อันนี้คือไฮไลท์เลยนะ พิซซ่าที่บางกรอบแล้วเอาเนื้อมะพร้าวอ่อนเนี่ย เออ
โปะลงไปด้วย ถาดหนึ่งค่ะร้อยแปดสิบเก้า อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเป็นซีฟู้ดสองสี่เก้าคุณผู้ชม
ร้านนี้อยู่ที่ไหนไปได้นะคะอยู่ที่ซอยทิวทาราค่ะ
จุดเด่นของร้านเนี่ยจะมองเห็นเตาอบมาก่อนเลย
เด่นอยู่หน้าร้านใครที่สนใจอยากที่จะจองก่อน
หรือว่าสั่งพิซซ่าก่อนโทรไปได้เลยนะคะ
ติดต่อไปได้เลยพิซซ่าฮาวายเอียนหน้ามะพร้าวอ่อน
เมื่อกี้คุณผู้ชมดูเพลิน
จำรายละเอียดของแต่ละข่าวได้หรือเปล่า
โดยเฉพาะข่าวแรกนะต้องจำให้ ได้สิ เออ
ผีสุ่มอะผีสุ่ม จัดที่จังหวัดอะไรคุณผู้ชม ใช่
จังหวัดอะไรบอกใบ้ยังไงดีอะ
บอกใบ้ยังไงดีชยพได้ไหม
ชื่อย่อของจังหวัดชยพ.
ถ้าบอกขนาดนี้แล้วไม่เฉลยไปเลยล่ะคะ
คุณผู้ชมค่ะใครที่รู้นะผีสุ่มจัดขึ้นที่จังหวัดชยพ.
ครับ แกะค่ะ แกะรอยตัวย่อมาแล้วส่งคำตอบมาได้ผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะ ครับ
พิมพ์คอมเมนต์มาคุณผู้ชมอย่าลืมใส่แฮชแท็ก

เบอร์จะไม่ปรากฏหน้าจอลุ้นรับรางวัลเป็น gift card นี้ค่ะ
มูลค่า ห้าร้อย บาทจากเซ็นทรัลนะคะ ครับ
รับไปเลยไปจับจ่ายที่เซ็นทรัลฉลอง เจ็ดสิบห้า ปีเซ็นทรัลค่ะ

แต่ว่าอย่าฟังเพลินจำรายละเอียดด้วยนะฮะ